เกษตรทำเงินวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีในการเลี้ยงปลากัด
หลายคนบอกเลี้ยงง่าย ผมว่าไม่ง่ายเพราะผมไม่เคยเลี้ยงสำเร็จเลย ง่ายเหรอ
บางคนบอกว่าแค่เอาตัวผู้ตัวเมียมาจ้องกันเดี๋ยวมันก็ท้องแล้ว
มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าไปตามหาเคล็ดลับดีจากเกษตรกรที่เขาทำเงินได้จากการเลี้ยงปลากัด
ติดตามเลยในช่วงเกษตรทำ เงินทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
เปลี่ยนจากอาชีพช่างลายไทยมายึดอาชีพที่ชอบมาตั้งแต่เด็กอย่าง
การเลี้ยงปลากัดเพราะมีวิธีเพาะพันธุ์ประกัดให้ได้จำนวนมาก
สร้างรายได้นับหมื่นต่อเดือน
ปลากัดก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่าลูกค้าต้องการปลากัดแบบไหน
ผมก็อยากรู้เช่นกันครับว่าประกัดตัวเล็กเนี่ยนะ
มันเลี้ยงง่ายหรือว่าเลี้ยงยากเนอะ
แต่ที่แน่ทำเงินได้ทุกเดือนเลยครับ

ชวนชาวตลอดข่าวมาที่บ้านประกัดเมืองโคราช
มาพบกับเกษตรกรผู้เพาะพันธุ์ปลากัดขาย
นั่นก็คือพี่สมศักดิ์ฤจันอัดอายุสี่สิบสี่ปีครับ
ความเข้มของสีมันจะอยู่ที่ว่าเราแยกด้วย
พอแยกตัวไปแล้วมันจะขับสีออกมาอีกครับ
และที่เห็นขับสีออกมาสวยแบบนี้

พี่สมศักดิ์เนี่ยแกบอกว่าแกส่งออกยุโรปนู่นเลยครับ
พี่สมศักดิ์ครับทำไมถึงหันมาเลี้ยงปลากัด

เลี้ยงประกัดเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กแล้ว

วันนี้พอเราเริ่มทำนานทำนานเข้าก็เราก็เริ่มขาย
พอขายได้มันรายได้มันเริ่มดีขึ้นเรื่อยครับ
ก็เลยประกอบเป็นอาชีพหลักเลย
ที่นี่พี่สมศักดิ์เขามีการเลี้ยงไม่ยากนะครับ
ก็แยกใส่ขวดเพศละขวดนะเนาะแล้ววางชิดกัน
โดยที่ไม่ต้องมีกระดาษปิดขั้น
คราวนี้แหละครับก็ปล่อยให้ปลากัดเนี่ยมันมองตากันปิ๊ง
แล้วก็เรียกแบบนี้ว่าการเทียบนั่นเอง
ทิ้งเอาไว้แบบนี้ สี่ถึงเจ็ด วันครับ การเทียบนะฮะจะทำให้ปลากัดมันเคยชินกัน
แล้วค่อยปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงไปเจอเจอกันในที่ที่มีน้ำสะอาดเตรียมไว้
จากนั้นก็ใส่พันไม้น้ำเพื่อให้ปลากัดมันสร้างวอร์ดแล้วใช้แผ่นกระเบื้องหรือแผ่นวัสดุแข็งๆปิดเอาไว้ครับ
เพราะว่าปลากัดเนี่ยมันชอบวางไข่ในที่มืดไงและต้องการความเงียบสงบด้วยนะครับเห็นไหมเลี้ยงไม่ยากเลยใช่ไหมครับขอแค่เข้าใจปลากัดเท่านั้นเอง
ถึงเวลาที่ปลากัดวางไข่ก็ต้องมาคัดแยกลูกปลาออกมานะครับแล้วก็คัดเอาเฉพาะปลาเพศผู้มาเลี้ยง
เพราะว่าปลากัดเพศผู้เนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดนั่นเองครับ เลี้ยง ห้าสิบถึงหกสิบ วันก็จะได้ปลากัดตัวขนาด ห้า เซนติเมตร
พี่สมศักดิ์ก็จะมาคัดแยกขายเริ่มต้นที่ราคาตัวละยี่สิบบาทไปจนถึงหนึ่งร้อยบาทเลยครับ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
บอกเลยว่าเหมือนง่ายแต่มันก็ไม่ง่ายหรอกนะ
ผมเคยเลี้ยงปลากัดมาตั้งแต่เด็กพยายามจะผสมพันธุ์มันไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง

นั่นน่ะ จริงแต่ประกาศถ้าเลี้ยงได้แล้วบีดสายพันธุ์มันได้อะทำเงินเป็นล้านมาแล้วนะ
แล้วตลาดส่งออกรายได้ดีมากเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจไปศึกษาหาข้อมูลกันให้ดีก่อนนะจ๊ะ